กับความคืบหน้าของคดีนะครับการเสียชีวิตของคุณแตงโมที่ตกน้ำ
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ตำรวจเชิญตัวไปครับแซนฮะบอกไปลงเลยเอาเวลาจริงเลย
เรือแบบเดียวกันจริงเลยเดินเสยผมมานี่ครับแซน
คือเธอยังยืนยันตามคำกล่าวอ้างว่าคุณแตงโมเนี่ยตกเรือตอนไปปัสสาวะที่ท้ายเรือครับ
เมื่อคืนสี่ทุ่มได้ครับคุณผู้ชมครับตำรวจชุดคลี่คลายคดีเชิญตัว
นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือว่าแซนนะฮะ ไปลงเรือเพื่อจำลองเหตุการณ์เสมือนจริง
ตามช่วงเวลาเกิดเหตุ ที่กลุ่มเพื่อนอ้างว่าคุณแตงโมนิดานั่งปัสสาวะท้ายเรือ
แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต ช่วงที่มาถึงเรือนะครับ
แซนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเธอไม่กังวลเพราะว่าเคยให้ข้อมูล
กับตำรวจไปแล้วแต่ยอมรับว่ายังสับสนเรื่องจุดที่
คุณแตงโมตกน้ำฮะ เมื่อถามว่าได้คุยกับแม่

เพราะว่าเธอไม่มีเบอร์ของแม่ของคุณแตงโม

คุณแซนกังวลไหมคะ พร้อมไหมคะวันนี้ค่ะก็คือชี้ตามที่ให้การเลยใช่ไหมคะ ถอยเลย รอบหนึ่งกลัวไหมคะ ขอเดินก่อนแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตนะครับ
ไม่ค่ะ ขอขอขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะขออนุญาตพี่

บริเวณใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเยื้องการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
หรือว่ากรฟภบางกรวยนะฮะที่เราเรียกกันนะครับ
เป็นจุดที่เขาคาดว่าคุณตังโมตกเรือ
ช่วงนี้นะช่วงที่อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจให้แซนจำลองเหตุการณ์ตามคำกล่าวอ้าง
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ท้ายเรือใช่ไหม
แล้วให้เจ้าหน้าที่ผู้หญิงครับ รูปร่างลักษณะน้ำหนัก
ใกล้เคียงกับคุณแตงโมเลยนะมานั่งมานั่งที่ท้ายเรือ
แล้วจับขาของแซน โดยการจำลองเหตุการณ์ทั้งหมด
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับหลังจากนั้นตำรวจก็พาแซน
กลับไปที่ท่าน้ำนนแล้วแซนก็เดินทางกลับทันที
บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นคำเดียวบอก
เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ตอบอะไรอีกเลยครับ
ค่ะนั่นก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่มีการออกไปจำลองเหมือนจริงเวลาจริง
เรือรุ่นเดียวกันแต่คนละลำนะคะอ่าครับ